ปรีนาจะขอตรวจสอบเรื่องของที่ดินของคุณแม่คุณธนาธรนะคะ
แล้วคุณธนาธรเองก็ประกาศพร้อมที่จะให้ตรวจสอบ
ท่านในฐานะประธานนี่มีแนวดำเนินการยังไงบ้างคะ

คือแกอยากทำ ผมก็มอบให้ทำนะครับ ค่ะ
โอเคมอบไปแล้วนะครับ
นี้พอมาถึงวาระ ที่คุณปรินาจะต้องทำงาน
คือคุณปรินาเนี่ยไม่ยอมรับสักแม้แต่เรื่องเดียว นะครับ
จะรับกับเรื่องที่จะสอบสวนผมอะ
ผมก็อ่านดูแล้วก็ผมก็แฟร์ๆก็ให้แกทำ
งั้นเรื่องแกที่แกไม่ทำก็เป็นสิบเรื่อง
นี่วาระเมื่อวานหลังจากที่มอบเรื่องคุณแม่คุณธนาธร

พอถึงมาวาระคุณปรินา เรื่องที่หนึ่ง

ทุกคนมีหน้าที่ทั้งนั้นนะ
เพราะว่าเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้อง

เราก็ต้องแบ่งงานให้ทุกคนทำกัน
ไม่ใช่ว่า พอใจทำไม่พอใจทำอะไรต่าง
ซึ่ง เรื่องมันมานานแล้วแหละ

ว่าใครยอมทำนะครับ เคยมอบให้ก็บอกทุกคนก็ได้รับหมด
แต่คุณปรินาใครไปมอบให้ก็ไม่ยอมรับ
แล้วได้ของเก่าก็ถามว่าทำไมไม่รับล่ะ
เจ้าที่ก็ส่ง ลงทะเบียนไม่ให้ที่บ้าน มีคนลงรับ
พอเมื่อวานบอกไม่ได้รับ นะฮะบอกเรื่องไหนก็ไม่ได้รับ
เจ้าที่ก็เอาเอกสารให้ดู ที่มีคนเซ็นรับเซ็นรับ
เขาก็ยืนยันไม่ได้รับ ก็เปลี่ยนบอกให้เอามาให้ที่นี่สินะ
คือไม่ทำงานสรุปแล้วนะครับนะ
จะจ้องทำแต่เรื่องไอ้อย่างเงี้ยนะครับ
ผมเลยบอกว่าตกลงคุณจะทำไหม ทั้งหมดน่ะ
ผมไม่แบ่งให้งานของคุณไปให้คนอื่นทำหรอกนั้นไปโหลดคนอื่นใช่ไหม
งั้นคุณจะทำไหมเขาบอกไม่ทำ ไม่ทำงั้นผม เอามติที่ประชุมเลย
นะครับ ต่อไปไม่ต้องให้คุณปรินาทำ ผมจะไม่มอบงานใดทั้งสิ้น
แล้วก็เรื่องที่มีทั้งหมดนะครับ ผมขอคืนหมด
เพราะฉะนั้นเรื่องที่ถามก็คือสรุปไม่ให้คุณปรินาทำ นะครับ
ไม่ได้นะครับ คนเราต้องมีความสุจริตยุติธรรมนะ เมื่อวานคุณปรินาก็ออกมาโอดครวญผ่านสื่อว่าถึงขั้นเรียกท่านประธานจ๋าท่านก็ดึงเรื่องกลับไปแล้วบอกว่าจะยื่นอีกครั้งหนึ่งด้วยอะค่ะที่จะ ตรวจสอบ ไม่ ไม่ให้ทำแล้วนะเป็นมติที่ประชุมไปแล้ว
ไม่ใช่เรื่องของผมนะครับ นายจะมาออกปะออก

เสียงออดเสียงหวานกับผมเลยนะครับ ไม่ได้หรอกผม ไม่แพ้มารยาหญิงหรอก นะครับ
ท่านคะตอนนี้ทางสังคมก็วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของกรรมาธิการปปช.
เหมือนละครน้ำเน่าในทุกสัปดาห์ค่ะท่านท่านมีแนวทางที่จะปรับแผนหรือว่าอะไรยังไงบ้างไหมอะ
ไม่จริงเลย ละครน้ำเน่าอะไรวาระผม วาระ ไม่ใช่วาระระเบียบการประชุมครั้งหนึ่งมีร้อยกว่าวาระนะครับ
ร้อยกว่าแล้วแล้วการทำงานของผมทำสองวัน ที่ประชุมนะเดี๋ยววันนี้ก็ประชุมต่อในเก้าโมง นะครับ
ไม่ได้น้ำเน่านะมีเรื่องแก้ไขปัญหาเรื่องเดือดร้อนที่พี่น้องประชาชนเยอะๆนะมีน้ำเน่าดู
วันหนึ่งมีแค่ห้านาทีสิบนาทีแค่นั้นเองนะครับ นะก็คุณชอบละครน้ำเน่าคุณก็เลยถ่ายแต่เรื่องน้ำเน่าออกมาให้พี่น้องชมเลย
เรื่องดีๆไม่เข้าไปถ่ายบ้างใช่ไหม นะครับทั้งวัน อย่างเมื่อวานก็เลิกเกือบห้าโมงเย็น นะครับ เดี๋ยวเช้าก็ประชุมต่อเก้าโมง
ทีหลังเอาละครดีๆไปให้เขาชมบ้าง นะครับ